เอาล่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ในสัปดาห์พระพุทธศาสนาครับ

เจ้าอาวาสในจังหวัดเลยรูปหนึ่ง

พูดจาไม่รู้เรื่องเลยคุณผู้ชม

คุณศีลห้านี่อะไรสุราเมระยะ
ถูกคือรักษาไม่ได้
แล้วผู้จาวกไปวนมาจนชาวบ้านทนไม่ได้

แจ้งตำรวจเลยบอกว่าช่วยมาจับทีเถอะ
มันไม่ไหวแล้วจริงไปดูเลยค่ะ

นิมนต์หลวงพ่อยังมีอาการเมาอยู่เลยนะฮะ
จริงพระรักษา สองร้อยยี่สิบแปด ข้อนะศีลนะ
ถูกต้องสุราอยู่ได้แค่ศีลห้าเอง
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจภูทรด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
ไปนำตัวพระครูสุรินขันติโกวัยเจ็ดสิบสามปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง

หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยแจ้งมาบอกว่า
พบพระสงฆ์นั่งดื่มสุราอยู่ภายในโรงศรี
ข้างสระน้ำประจำหมู่บ้านนาฮีที่อำเภอด่านซ้าย
พอไปตรวจในโรงศรีก็พบมีสุราสองขวด
มีลาบก้อยเป็นกับแกล้มด้วยครบเลย

พระครูสุรินหลบหนีด้วยนะคะ
ไปอยู่ที่สาราเก็บของภายในวัด

พูดไม่รู้เรื่องวกไปวนมา
หลังจากสอบถามพระสุรินบอกว่า

คือที่บอกว่าที่ที่ดื่มเนี่ยเขาบอกว่า
บวชมานานร่วมสามสิบพันศาแล้ว

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามนำตัว
พระสุรินไปลาศึกกับพระครูวิสุทธิวรยาน

ก็ต้องใช้เวลาพูดจาหวานล้อมนานนะ

เพราะพระครูสุรินไม่ยอมไปบอกว่า

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเกลี้ยกล่อมแล้วเกลี้ยกล่อมอีก
สุดท้ายกว่าจะยอมตามขึ้นรถไป
ให้พระครูวิสุทธิ์ทำการศึกตามพิธีการสงฆ์เนี่ย
ใช้เวลาเล่นเอาเจ้าหน้าที่ปาดเหงื่อเลยเหมือนกัน